เขาจะเดินทางไปไหว้พระที่ทางเหนือ

เวลาจะไปวางไว้ที่พระที่ฐานพระ

ก็มีอยู่ผู้ชายคนหนึ่งก็ลงมาทันทีว่า
ประชากรปิยสกุลแก้ว

ว้ายแฟนฉันมาด้วย

แป๊บเดียวก็มีคนเขียนมาทันทีว่า
สกุลตลาปิยะสกุลแก้ว
ใครอะ สกุลตรา

นั่นไงโยนให้คนอื่นหมด ทุกคนก็

แล้วมีคนบอกต้อนเอาไว้ให้ดีต้อนเอาไว้ให้ดี

มีคนบอกว่าเดี๋ยวผู้ชายก็ตกใจนะ